เหตุการณ์แบบนี้สังคมก็รับไม่ได้เหมือนกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าเป็นลูกชายนะ
ทำร้ายร่างกายแม่ซึ่งแม่สูงอายุมาก
มีทั้งใช้ไม้ฟาดผนังเพื่อขู่แม่
มีทั้งการกระชากคอเสื้อแม่จนกระทั่งเหวี่ยง
แล้วคุณผู้ชมแม่ซึ่งแก่แล้วหัวไปกระแทกพวกโอ่งพวกผนังเลยนะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะจังหวะที่แม่ถูกกระชาก

นี่ฮะเป็นจังหวะนี้นะฮะที่ใครเห็นก็รับไม่ได้นะครับ
คือเรื่องนี้มีการร้องเรียนทางเพจสายใหม่ต้องรอด

หลังจากเพจได้รับเรื่องร้องเรียนจากพลเมืองดี

จังหวะนี้คุณหัวแม่กระแทกแล้วเหมือนแบบสลบไปเลย
พลเมืองดีระบุว่าคุณยายท่านนี้ถูกลูกชายทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
ลูกชายเพิ่งจะออกมาจากคุกมาไม่กี่เดือน
ไม่แน่ใจว่าลูกชายคนนี้หลอนยาหรือเปล่า
ชาวบ้านเห็นยายโดนตีบ่อยมากแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง

ในคลิปถือว่าโดนหนักมากจนยายแกไม่ไหว
ออกมาขอความช่วยเหลือจากคนในชุมชน
และขอแอบอยู่ด้วยสักแป๊บได้ไหม
เพราะเจ็บมากจะไม่ไหวแล้ว
แต่ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเปิดประตูรับเลยคุณ
เพราะทุกคนกลัวกลัวจะมีปัญหากับลูกชาย
วันนี้นะฮะผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
ที่ถนนวัดเกาะเขตสายใหม่กรุงเทพ
พบกับนี่ครับคุณยายปองนะคุณนะ

คุณยายปองอายุเยอะแล้วโชว์บาดแผลให้ดู
เล่าว่าเธอถูกลูกชายทั้งสองคนทำร้ายร่างกายอย่างทารุณคุณ
ที่เห็นในคลิปแค่คนหนึ่งนะ
แต่จริงเธอถูกลูกชายทั้งสองคนเลย
ทำร้ายร่างกายทุบตีแล้วก็ยังทำลายข้าวของในบ้านอารวาสอย่างหนักนะครับ
ลูกคนโตเพิ่งออกจากคุกมา สองสาม เดือนทำร้ายหนักขึ้นเรื่อย
กช้ำไปหมดทั้งร่างกายคุณยายก็เปิดให้ดูคุณ
เข่าคุณยายก็ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็มีล้มมีล้มอีกนะฮะ
ส่วนตอนนี้ลูกชายคนเล็กคุณเริ่มมีอาการคล้ายกับพี่ชายไปด้วย

พอไม่พอใจที่แม่พูดจาไม่เข้าหู
แล้วก็ตีทำร้ายแม่ทันที
แล้วก็ลูกเนี่ยก็เสพยาเสพติดกันด้วยนะครับ อืม
เขากระชากที่หนักสุดนะเขา
แต่ไอ้คนเล็กมันทำบ่อยแต่คนโตน่ะ
มาตลอดไม่เคยทิ้งเลย
พ่อเขายังไม่เคยดูแลลูกเลย
มีแต่เราดูแลส่งเรียนส่งอะไรทุกอย่าง
แต่ความดีของแม่ไม่เคยมีเลย
คุณผู้ชมก็คิดเอาเองว่าจะใช้คำว่าอะไรเนาะ
เพราะว่าแม่ก็บอกก็เลี้ยงดูอย่างดีมาโดยตลอดนะครับ
ตำรวจเดินทางมาถึงบ้านที่เกิดเหตุนะฮะ
เพื่อควบคุมตัวลูกชายของคุณยายทั้งสองคน

ระหว่างคุมตัวนะคุณ ลูกชายคนโตนะคือนายลบอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ออกมาจากบ้านผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงเหตุการณ์ในคลิป
นายลบบอกว่าก็แม่แหละชอบดื่มเหล้าแม่เมาทุกวัน
พอเมาแล้วก็มาทะเลาะกับผมทุกครั้งเลย
ยืนยันว่าผมเองไม่ได้เมาและที่ทำร้ายทำร้ายแค่ครั้งเดียว
รับว่าโกรธแม่ที่แจ้งตำรวจมาจับผม
คุณผู้ชมฟังเสียงของนายลบลูกชายคนโตนะฮะ ไม่พอใจอะไรบ้างคะพี่ เขาด่าครับ

แล้วมีด่าเราไหม ก็มี

แล้วพี่เสพไหมคะมีเมายาไหมคะ ไม่มี

แรกเนี่ยที่เขาถ่าย ถึงถึงตี คือครั้งนี้เราบอกว่าดึงดึงแม่ออก
ครับผม ที่ผ่านมาไม่เคยทำร้ายไม่เคยทำอะไรเลย รักแม่ไหมพี่ ครับ

ลูกชายคนโตว่าแบบนี้นะครับส่วนนายเป้ลูกชายคนเล็กนะฮะ
บอกว่าไม่เคยเห็นพี่ชายทำร้ายแม่เลยรู้แค่ว่าแม่ชอบดื่มเหล้าหนัก
แล้วก็มาทะเลาะ กันในบ้านตลอดนะครับส่วนเรื่อง แผล ฟกช้ำ ตามร่างกายของแม่เนี่ยผมก็บอกเขาแล้วว่า ถ้าเขา เมาก็อย่าไปทำร้ายร่างกาย
ผมเองก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะครับเราก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
บอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันทุกวันเลยเพราะว่าตัวของแม่เนี่ยชอบดื่มเหล้า
ส่วนมากเห็นลูกชายคนโตทำร้ายแม่เพราะมีอาการหลอนบ้างแหละ
ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงก็กลัวไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยนะฮะ